ไปที่จังหวัดนนทบุรีคุณผู้ชมครับ

ไม่พอใจเพื่อนบ้านมาจอดขวางหน้าร้านอาหาร
แต่ไปเคลียร์หยิบขวานไป

คุณผู้ชมครับเสียชีวิตอยู่ตรงนั้นเลยฮะ

ช่วงดึกที่ผ่านมานะฮะ

นายวีระประสิทธิ์ทองอายุห้าสิบสี่ปีครับนอนอยู่หน้าร้านสภาพเนี่ยถูกยิงด้วยปืนขนาดจุดสามแปด
มือขวายังกำขวานอยู่เลยคุณผู้ชมกระสุนเข้าตรงไหนบ้าง
หน้าอกทะลุหลังหนึ่งนัดชายโครงซ้ายหนึ่งนัดทะลุหลัง
และอีกหนึ่งนัดนะครับไปโดนด้านข้างของรถกระบะของผู้ตายนี่แหละ
ขวางอยู่กลางถนนมีรอยกระสุนปืนที่รถ
ผู้ก่อเหตุคือนายวิสิตชนะกุลอายุหกสิบห้าปียืนรอมอบตัวอยู่ในที่เกิดเหตุ
สอบถามสอบสวนก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุวิสิตเนี่ยกำลังขนของลงจากรถ
จังหวะนั้นผู้ตายขับรถผ่านมาคือจะกลับเข้าบ้านนี่แหละ
มีปากเสียงกันครับคุณผู้ชมฮะนี่คือภาพจำลองเหตุการณ์
ผู้ตายต่อว่าวิสิตว่ามาจอดรถขวางทาง
สิทธิ์บอกว่าโอ้โหขนของลงหมดแล้วเดี๋ยวจะเลื่อนให้นะครับ
ผู้ตายก็ยังแสดงท่าทีไม่พอใจ
หลังจากนั้นผ่านไปประมาณหนึ่งชั่วโมง
ผู้ตายขับรถนะฮะเข้ามาจอดหน้าร้านแล้วถือขวานลงจากรถ

ลูกสาวของผู้ก่อเหตุยืนยันว่าพ่อของเธอกับผู้ตาย

ตอนนั้นเขาปิดบ้านแล้วแต่ยังไม่ได้หลับนะได้
เสียงปืนนะครับก็ไม่ได้เอกใจอะไรนะตอนนั้นน่ะ
แต่พอได้ยินเสียงคนออกมาเต็มหน้าบ้านคราวนี้
ออกมาดูอ้าวยิงกันนี่ยิงกัน
แล้วเป็นยังไงครับพี่เล่าให้ฟังหน่อยฮะ ได้ยินเสียงเหมือนประทัดนึกว่าเขาเด็กเขาจุดประทัดเล่นกันหรือเปล่า
เราก็ไม่ได้สนใจใช่ป่ะแล้วก็เขาดูหนังข้างใน
ก็นานมากนะ นานสักเป็นตรงสามสี่ทุ่มได้มั้ง กี่ครั้งได้ได้ยิน สองสามครั้งไงนี่แหละเสียงดังแป๊ะแป๊ะนี่แหละ เราก็ไม่ได้เอะใจเพราะเสียงในบ้านมันจะเบาไง ก็ไม่ได้เอะใจ ค่ะ
ก็ปกติแกก็ดีนะไม่มีอะไรนะ
ปกติก็ดีอยู่คนข้างบ้าน
เหมือนสองคนนี้ก็ไม่ค่อยชอบพอกันอยู่แล้ว
นั้นก็ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าผมก็ไม่ได้สนิทกับเขา

ไม่นะ ไม่เห็นนะแทบจะไม่เห็นเขามา มามาทักทายกันนะ
ครอบครัวไปรับศพนายวีระมาบำเพ็ญกุศลที่วัดท้องคุ้งแล้วนะครับ
แน่นอนครับบรรยากาศเป็นไปอย่างโศกเศร้า
โดยเฉพาะลูกชายภรรยาของผู้เสียชีวิตร้องไห้แทบขาดใจครับ
สูญเสียเสาหลักของครอบครัวไปอย่างกระทันหัน
ยืนยันว่าพ่อไม่ได้เอาขวานไปเพราะที่บ้านไม่มีอาวุธแบบนี้
จึงคาดว่าขวานที่เจออยู่ในมือพ่อเนี่ยผิดปกติฮะนะครับ
เขาไม่เคยเห็นขวานในบ้าน รวมถึงลักษณะการก่อเหตุ
ไม่ได้ดูเป็นการป้องกันตัวพ่อถูกยิงสามนัดนะคุณผู้ชมครับ
หลังจากนี้ขอจัดงานศพพ่อให้เสร็จสิ้นก่อน
จากนั้นจะเอาเรื่องดำเนินคดีให้ถึงที่สุดครับ

อาวุธนั้นถามว่ามันมันผิดวิถี

ผมไม่ทราบว่าจัดฉากหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า
แต่ว่าให้ลองมองการยิง คนโดนยิง

ถือของเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยก็ถ้าปุ๊บเสร็จปุ๊บมันต้องแข็งต้องกำ
ผมมั่นใจก็ต้องหาความยุติธรรมครับ
ตำรวจคุมตัวนายวิสิทธิ์ผู้ก่อเหตุ
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมเบื้องต้นให้การว่าเป็นคนยิง

ส่วนปืนซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
หลังจากสอบปากคำนะครับก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ส่งให้พนักงานสอบสวนดำเนินคดีต่อไปครับ